เปล่าค่ะกินแล้วชักดาบไม่ใช่ชักกระตุกนะคุณผู้ชมแต่เกือบจะกระตุกเพราะว่าโดนกระตืบนี่แหละ
พ่อค้าแม่ค้าโอ้โหมารุมเลยค่ะแต่ตัวนักท่องเที่ยวคนนี้ก็ไม่ยอมก็จะสู้เหมือนกัน
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เดี๋ยวลองดูค่ะ

ค้าเขาไม่พอใจค่ะโอ้โหประเคนสหบาทาเคลี้ยงด้วยต่อยด้วย
แล้วเมื่อกี้เอาอะไรเอาเก้าอี้มาฟาด
เขาไม่พอใจเพราะว่านักท่องเที่ยวผู้ชายคนนี้ตัวเขาใหญ่นะ
แล้วกินข้าวไม่ยอมจ่ายตังค์โดนตะลุมบอลโดนต่อยโดนเตะแบบนี้ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมตอนแรกผู้ชายคนนี้นะเขาเดินมาตรงร้านมันเป็นร้านรถเข็นใช่ป่ะคุณผู้ชม
แล้วก็หยิบของกินจากร้านรถเข็นพ่วงข้างไม่จ่ายตังค์
ทีนี้แม่ค้าคนไทยเองไม่พอใจสิอ้าวทำไมยูมากินแล้วยูไม่จ่ายตังค์ให้ไออะ
เอามาบอกให้เขาว่าให้จ่ายค่าอาหารก็โตตอบเถียงกันไปมา
หลังจากนั้นค่ะมีผู้ชายคนนึงคนไทยนะตัวใหญ่หน่อยสวมเสื้อดำกระโดดเตะก่อนเลย
แล้วก็มีคนมาดึงมาห้ามเอาไว้อะค่ะหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวกางเกงขาวเสื้อชมพูแดงๆคนนี้ก็เดินหนี
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่พอใจอีกเดินไปท้าทายแล้วก็ชุนละมุนอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ย มีพ่อค้าคนหนึ่งที่เขาใส่เอี้ยมกันเปื้อนเอาเก้าอี้เหล็กไปฟาดใส่นะคะ
นักท่องเที่ยวพอเขาแย่งเก้าอี้ได้ก็ไม่พอใจแล้วค่ะปรีเข้าไปทำร้ายพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันเห็นไหม
คือเขาก็ไม่ได้แบบเป็นหมาจนตรอกยอมให้ทุกคนทำไม่ใช่อะเขาก็สู้ไปเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ค่ะหลังจากที่สู้นัวกันอยู่ตรงนี้อีลงตุงนังกันอยู่แป๊บนึงนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
พอเห็นภาพแบบนี้เอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เอาจริงมันก็ส่งผลกับภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยว
เราก็เลยถามไปที่โรงพักพัทยาหน่อยค่ะว่าเอ๊ะมีคนไปแจ้งความหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่มีนะฝั่งคนเจ็บเองไม่รู้ใครเจ็บบ้างแหละ
พ่อค้าแม่ค้าก็คงจะเจ็บตัวนักท่องเที่ยวเองก็คงจะเจ็บก็ไม่ได้ไปแจ้งความ
ทีนี้ก็เลยเราก็ไม่รู้นะว่า นี่คือสัญชาติเป็นนักท่องเที่ยวจากสัญชาติอะไรครับ
แล้วเหตุการณ์สุดท้ายมันคือยังไงนะคะแต่เนี่ยพอเกิดแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์
การท่องเที่ยวของบ้านเราเหมือนกัน โอ้แต่กินแล้วต้องจ่ายสิเนาะนะฮะ